ซึ่งสนามหลวงทางด้านทิศเหนือนะครับประชาชนยังคงทยอยเข้าพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
เพื่อเข้าร่วมพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ไม่ว่าจะอยู่ในจุดที่ใกล้หรือไกลก็ไม่สำคัญเท่ากับการได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมพระราชพิธีในครั้งนี้นะครับ
เราจะไปติดตามบรรยากาศจากคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีครับ
จนถึงเวลานี้นะคะจุดคัดกรองที่สามทางเข้าสนามหลวงด้านทิศเหนือนะคะ
ก็ยังคงเปิดให้ประชาชนเข้าสู่ด้านในเพื่อร่วมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
แต่ก็มีประชาชนบางส่วนนะคะที่เลือกจะปักหลักอยู่บนบาทวิถีด้านหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
ประชาชนบริเวณด้านหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ต่อเนื่องไปจนถึงโรงละครแห่งชาติ
ยังคงทยอยเข้าจุดคัดกรองที่สามเข้าสู่ท้องสนามหลวงด้านทิศเหนือ
เพื่อร่วมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรอย่างไม่ขาดสาย
ด้วยจำนวนประชาชนที่อยู่ณจุดนี้มีจำนวนมากและพื้นที่สนามหลวงยังคงรอ
รับได้แต่ก็มีประชาชนจำนวนหนึ่งค่ะ
ที่เลือกจะอยู่บนบัตรวิถีภายนอกด้านหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
เพราะเห็นว่าเป็นจุดที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการชมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
แม้จะไม่ได้เข้าไปข้างในมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
แต่จุดนี้ก็ไม่ได้ห่างเกินกว่าที่สายตาจะได้มองเห็น
จำลองในจุดอื่นๆได้อีกด้วยค่ะ ครับพอใจแล้วครับ
ไม่เข้าครับเพราะว่าผมดูเสร็จแล้วก็หลังจากบ่ายโมงไปเขาจะไปวาง ดอกไม้จันทร์นะครับ
แล้วเขาจะกลับบ้านเลยครับ
ส่วนนางนงลักษ์ทิพย์เสนาชาวรามคำแหงกรุงเทพมหานครคนนี้นะคะ
ซึ่งอยู่ท้ายแถวบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
คงรู้สึกเสียดายบ้างหากไม่ได้เข้าไปในท้องสนามหลวง
แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะไม่ว่าใกล้หรือไกลก็ไม่สำคัญ
เท่ากับการได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมพระราชพิธีในครั้งนี้ค่ะ
ตั้งแต่แรกเลยก็คิดว่าที่มาเนี่ยก็คงนั่งได้แถวนี้
แล้วเขามาบอกว่าเออคนที่นั่งอยู่ย่านนี้จะให้เข้าสนามหลวงให้หมด
ก็เออดีใจที่เราจะได้กราบส่งลาท่านใกล้ชิดที่สุดอะไรประมาณนี้ค่ะ
แต่ถ้ามาถึงตรงนี้แล้วไม่ได้เข้าก็
ได้แค่นี้ก็แค่ไหนแค่นั้นแล้วกัน
ใจเราไปแล้วไม่เป็นไรค่ะ
มันเป็นความรู้สึกที่ถ้าไม่มาเราจะต้องเสียใจมากเลย
เพราะว่าแค่เนี้ยเราทนได้อะ เราทนได้อะ
ที่พ่อเหนื่อยมาตลอดทั้งชีวิตท่าน
ทำไมท่านยังทำได้แล้วเราแค่วันสองสามวันแค่นี้

ก่อนมานี่ก็ต้องเตรียมร่างกายให้แข็งแรงไว้ก่อนอยู่แล้วค่ะ
สำหรับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ทุกจุด
โดยรอบพื้นที่ท้องสนามหลวงนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ได้อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนค่ะ
ด้วยการจัดเตรียมอาหารและน้ำดื่มจำนวนหกล้านห้าแสนชุดต่อวัน
จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม
และยืนยันว่าจะเพียงพอต่อประชาชนที่จะมาร่วมงานพระราชพิธีในครั้งนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่บอกนะคะว่าทันทีที่พื้นที่ในท้องสนามหลวงด้านทิศเหนือ
รวมไปถึงโดยรอบมณฑลพิธีท้องสนามหลวงเต็มแล้ว
ก็จะปิดจุดคัดกรองทั้งเก้าจุดทันทีส่วนประชาชน
หากสมัครใจที่จะอยู่ด้านหน้าจุดคัดกรองจุดต่างๆก็สา
มารถที่จะอยู่ได้หรือจะกระจายไปตามพระเมรุ
รุมาตรจำลองทั้ง เก้า จุดในกรุงเทพมหานครก็ได้ค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากสนามหลวงค่ะ